ตลอดทั้งวันวันนี้นะคะดิฉันเชื่อว่าทุกคนก็จะพูดถึง
ว่าจะโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน
อยากจะเห็นภาพบรรยากาศแต่ก่อนที่จะไปดู
ภาพบรรยากาศสดนะคะอยากให้คุณผู้ชมดูหน้าหนึ่ง
วันนี้เชื่อว่าหลายคนมีอยู่ในมืออยู่แล้วค่ะ
นี่คือหน้าตาของไอคอนสยามนะคะแต่ไม่ได้เห็นแค่แบบเรียบนิ่งแบบนี้นะคะ
เรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะที่คุณผู้ชมจะสามารถเห็นเป็นภาพเสมือนจริงได้เลย
ปึ้งขึ้นมาแล้วเห็นไหม จะเป็นภาพแบบเสมือนจริงเลยคุณผู้ชม
ตึกมีน้ำผู้นี่ โอ้โหน้ำผู้นี่นะยาวที่สุดในอาเซียน สี่ร้อยเมตรเนี่ย อ๋อเหรอฮะ โอ้
โอ้โหนี่สีสวยจริงเลยนะ ไม่รู้ว่าของจริงจะเป็นยังไง ค่ะ
ใช่ค่ะคือหลายคนที่ซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้นะแล้วก็ได้ส่องดูแบบนี้นะอยากจะเห็นของจริงไง
แล้วก็เห็นว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ

การเปิดตัวไอคอนสยามคุณเชอรี่
พร้อมรายงานสดบรรยากาศมาให้เราได้ติดตามกันแล้วล่ะค่ะ

สวัสดีพี่มิวและพี่อุ๋ยด้วยนะคะ
วันนี้เชอรี่อาจจะดูสวยขึ้นแบบผิดหูผิดตานิดนึงค่ะ

เป็นเพราะว่าวันนี้ค่ะเชอรี่ได้รับเกียรติให้มาร่วมงานนะคะ
การเปิดตัวงานสำคัญงานหนึ่งค่ะ
มาดูบรรยากาศตอนนี้กันก่อนดีกว่านะคะ

เป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองค่ะ
ต้องขอบอกเลยนะคะว่ายิ่งดึกเท่าไหร่นะคะ
อากาศที่นี่ก็ยิ่งเย็นสบายมากขึ้นเท่านั้นค่ะ

ไม่รู้จะสัญหาคำไหนมาบรรยายถึงความหรูหราอลังการจริงค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะเชอรี่อยู่ที่งานเปิดตัว
อภิมหาโครงการเมืองไอคอนสยามนั่นเองค่ะ
ที่นี่กำลังจะกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ
และแน่นอนนะคะว่าที่นี่จะต้องถูกจริตคนไทยโดนใจชาวต่างชาติค่ะ
ให้คุณได้เพลิดเพลินไปกับการช้อปปิ้ง
ชิมอาหารอร่อยนะคะแล้วก็ได้สัมผัสบรรยากาศของความหรูหรา
ที่นี่เขาจัดมาได้แบบครบวงจรเลยทีเดียวค่ะ
ขอบอกเลยนะคะว่างานนี้ไอคอนสยามพลิกโฉมพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ให้ยิ่งใหญ่และล้ำสมัย
สมกับเป็นจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวที่สำคัญของโลกเลยล่ะค่ะ
รวบรวมเอาสิ่งที่ดีที่สุดของเมืองไทยกับสิ่งที่ดีที่สุดของโลกเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว
มีการนำเสนอในรูปแบบของความวิจิตรล้ำสมัย
หลอมรวมกันเป็นที่สุดของเอกลักษณ์และวิถีไทยอันสง่างาม
และนำเสนอความเป็นไทยสู่เวทีโลกอีกด้วยค่ะ
ดูอย่างตึกด้านหลังของเชอรี่นะคะโดดเด่นเป็นสง่าเห็นมาแต่ไกลเลยค่ะ
และยิ่งมืดเท่าไหร่นะคะแสงไฟจากตัวอาคารค่ะ
ก็ยิ่งส่องสว่างระยิบระยับกระทบสายตา
ชวนให้หันไปมองอย่างละสายตาไม่ได้เลยล่ะค่ะ
ส่วนรูปแบบของตัวอาคารนั้นนะคะดูแล้วเก๋ไก๋แปลกตาเชียวค่ะ
เพราะว่าได้แรงบันดาลใจมาจากกระทง บายสีแล้วก็ห่มสบายของแบบไทยๆนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเชอรี่จะพาคุณผู้ชมไปชมกันต่อภายในมหาปรากฏการณ์งานเปิดเมืองไอคอนสยามนะคะ
วันนี้เขาขนโชว์ระดับโลกค่ะ เอามาให้คุณผู้ชมได้ตื่นตาตื่นใจกันแบบเต็มอิ่มอย่างแน่นอน
ส่วนจะมีโชว์อะไรเด็ดโดนบ้างนั้นตามเชอรี่มาเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่โชว์นี้ค่ะเป็นปฐมบทแห่งความหรูหราสู่สุนทรีระดับโลกค่ะ
ทั้งนักมายากลชื่อดังของสเปนและฝรั่งเศส รวมไปถึงการแสดงของคณะบัลเล่ต์จากรัสเซียอีกด้วยค่ะ
และนั่นก็เป็นเพียงโชว์เรียกน้ำย่อยเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเหล่าเซเลบริตี้ที่มาร่วมงานนี้กันอย่างคับคั่งกันบ้างดีกว่าค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่ารวบรวมเอาคนดังทั่วฟ้าเมืองไทยมาอยู่ที่นี่แทบทั้งวงการบันเทิงเลยค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกนะคะฉายออร่าซุปตาเด่นมาแต่ไกลเลยค่ะพี่อ้ำพัชราภานั่นเองนะคะวันนี้สวยออร่าไม่มีใครฆ่าเธอได้จริงๆค่ะ
และตามมาติดๆกันเลยนะคะที่พี่บุรินและพี่เจี๊ยบโสภิตนภาค่ะ
รวมไปถึงแก๊งนี้นะคะเรียกเสียงฮือฮาได้จากสาวๆในไอคอนสยามได้ไม่น้อยเลยค่ะ
นั่นก็คือพี่ลูกเกดพี่หมูอัศวาน

เสิร์ฟความน่ารักให้กับพี่ๆได้ชมกันแบบใกล้ชิดด้วยล่ะค่ะ
และนอกจากที่เชอรี่ได้เอ่ยชื่อไปแล้วนี่นะคะ
ยังมีดาราเซลปเดินทางกันมาร่วมงานนี้กันอีกครับ

ต้องบอกได้ว่ามาได้ง่ายสะดวกค่ะ
ทั้งรถยนต์ รถไฟฟ้าหรือว่าเรือค่ะ
และเชอรี่เชื่อเลยค่ะว่าที่นี่จะเป็นประสบการณ์ใหม่ของเซเลบและทุกๆคนค่ะ

บอกแล้วว่ายิ่งดึกก็ยิ่งคึกคักค่ะ
มีหลากหลายโชว์นะคะที่รวบรวมเอาวัฒนธรรมไทยค่ะมารอเสิร์ฟคุณผู้ชมผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแห่งนี้
ส่วนจะมีโชว์สุดพิเศษอะไรอีกบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
โอ้โห เวทีอลังการขนาดนี้ค่ะ เป็นผลงานการออกแบบของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะคะ
ออกแบบเวทีได้ยิ่งใหญ่วิจิตรงามตา
และการแสดงชุดแรกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือสายนาทีแห่งชีวิตค่ะ
มีการถ่ายทอดความเป็นไทยผ่านประเพณีแบบไทยได้อย่างงดงามนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์ของการร้องรำด้วยกาบเหเรือ การแสดงสี่ภาคสักการะแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ

โชว์นี้เป็นการสะท้อนวิถีชีวิตของไทย
ริมสายน้ำและวัฒนธรรมประเพณีแบบไทย
ได้สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ
เป็นจุดหมายปลายทางแห่งใหม่ของเหล่านักช็อป
นักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ

ทั้งทางเรือทางรถและในอนาคตอันไกล
จะยังมีรถไฟฟ้าสายสีทองผ่านให้คุณได้สะดวกสบายมากขึ้นไปอีก
และทั้งหมดนี้เป็นเพียงน้ำจิ้มเท่านั้นนะคะ
เชอรี่อยากจะให้คุณผู้ชมต้องลองมาสัมผัสประสบการณ์พิเศษแบบนี้

และประตูเมืองค่ะจะเปิดต้อนรับแขกผู้มาเยือนจากทั่วทุกมุมโลก

ส่วนตอนนี้การดำเนินรายการของเชอรี่หมดเวลาลงแล้วค่ะ
มีอีกหนึ่งหน้าที่ที่เชอรี่จะต้องไปทำนะคะ
นั่นก็คือการเป็นนักช็อปตัวยงค่ะ